กันที่คดีนี้คุณผู้ชมค่ะคดีที่ผู้ชายคนหนึ่งทำ
ปืนลั่นใส่แฟนสาวเสียชีวิต
คือตอนนี้ศพเขาชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าเรื่องจะไม่จบแค่นั้นนะคะ

พี่สาวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยค่ะ
ได้ออกมาเปิดเผยว่าเธอได้รับแชทนะคะ
ได้คุยแชทกันนะคะกับคนคนหนึ่งที่แชทมาสารภาพบอกว่า
น้องของเธอที่ถูกยิงเนี่ย
ก่อนหน้านี้ถูกเพื่อนแฟนสิบสี่คนรุมโทรมนะคะ

นี่เป็นคดีที่เกิดขึ้นที่บ้านของนายปัณทัศน์เพชรพิสารหรือปันนะคะ
อายุ ยี่สิบห้า ปีที่อำเภอหาดใหญ่เมื่อ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ปันอ้างว่าทำปืนลั่นใส่นางสาววนิดาหรือน้องจิ๊บ
อายุยี่สิบปีแฟนสาวจนเธอเสียชีวิต
ศพของน้องจิ๊บเนี่ยครอบครัวชาปนกิจไปแล้วเมื่อเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
แต่ประเด็นใหม่ที่ตำรวจต้องสืบสวนเพิ่มค่ะ

พาน้องจิ๊บไปให้เพื่อนสิบสี่คนรุมโทรมในบ้านหลังหนึ่งในตำบลคลองแห
หลังจากนั้นก็พาไปยิงทิ้งที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ

ครอบครัวของผู้ตายก็ตั้งข้อสังเกตพุ่งไปที่ในปันทันทีนะคะ
อยากจะให้ตำรวจเร่งตรวจสอบเพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วย
ในเรื่องประเด็นนี้ซึ่งทางครอบครัวยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ

ประเด็นที่ว่าน้อง ผู้ยิงเป็นคนบอกว่าทำปืนลั่น
ก็สองประเด็นที่เขาบอกว่าให้ประกันตัวออกไปได้ยังไง
สามแล้วก็ประเด็นที่มีแชทลับออกมาเปิดเผยว่าน้องโดนลุมโทรมค่ะ
เขาก็มาบอกว่ากิ๊บโดนลุมสิบสี่คนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าโดนที่บิ๊กซีแฟนของจิ๊บเป็นคนชวนเพื่อนไป
แล้วก็เขากินเหล้ากินเบียร์กันด้วยค่ะในเกเร
ใช่แล้วก็หนูถามว่าทำไมถึงทำกิ๊บ
เขาบอกว่าแฟนเขาเป็นคนสั่ง
แล้วก็หนูถามว่าแล้วจิ๊บไม่ร้องจิ๊บไม่อะไรเลยเหรอ

เขาบอกที่ในแชทลับบอกว่ามีเขามัดมือมัดเท้าจิ๊บด้วยค่ะ
แล้วก็ชกทองจิ๊บ
แล้วก็หนูถามว่าแล้วเขากลับพากิ๊บกลับยังไง
หนูถามว่าจิ๊บมีแรงไหมเขาบอกว่าจิ๊บไม่มีแรงแล้วตอนนั้น
นี่แหละค่ะพอได้แชทนี้มาครอบครัวคาใจเลยนะคะ
ต้องตรวจสอบทีนี้ทางครอบครัวของในปันนะคะ
ปันยืนยันบอกว่าการตายของแฟนสาวเกิดจากปืนลั่นจริง
เพราะว่าวันเกิดเหตุเขากำลังขัดปืนอยู่ปลายเตียง
จังหวะที่จะลุกไปเก็บแมกกาซีนเห็นว่ามันไม่สนิท
ก็เลยใช้มือตบตัวปืนปืนก็ลั่นใส่น้องจิ๊บที่นอนอยู่บนเตียง
ยืนยันว่าไม่มีเจตนาแอบแฝงแน่นอน ไม่จริงครับ เพราะ ผมไม่ได้พาไปไหนวันนั้น
มารถเช็คที่อยู่ได้แล้วก็บอกถึงคนให้ข้อมูลด้วยว่าโอ้ให้ข้อมูลแบบนี้
ครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียงและตกเป็นจำเลยของสังคมนะคะ
ส่วนในปันเองบอกเสียใจมากเพราะคุยกันไว้แล้วว่า
พอโควิดซาเนี่ยจะแต่งงานกันคบกันมาสองปี
ก่อนหน้านี้ช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา
ก็นำเงินสดหนึ่งแสนบาททองคำสองบาทไปเป็นสินสอดสู่ขอฝ่ายหญิงแล้ว
แต่ก่อนจะมีงานมงคลก็มาเกิดเรื่องแบบนี้ซะก่อนนะคะ
ส่วนตำรวจค่ะพอมีประเด็นนี้ขึ้นมา
ตำรวจคาดว่าบอกว่าต้องดูจากสภาพแวดล้อม
คือถ้าดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเหตุปืนลั่นแต่ก็ยังไม่ฟันทงนะคะ

เรื่องการรุมโทรม แชทลับเพิ่งได้มาหลังจากเผาศพ
ก็ทำให้ตรวจผลทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่ได้
ตอนนี้ก็เลยต้องใช้วิธีส่งชุดสืบสวน
ลงพื้นที่หาข้อมูลเพื่อคลี่คลายคดี
ครอบครัวจะได้คลายความสงสัยรวมถึงสังคมด้วยนะคะ